มึงจะร้องทำไมฮะ มึงจะร้องทำไมฮะ มึงจะร้องทำไม ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง มึงจะร้องทำไม โอ้คุณผู้ชมขออนุญาตเปิดภาพให้ดูแค่ครั้งเดียวพอนะคะไม่อยากให้ดูแล้วจริงๆ
คือเสียงแบบมือที่มันกระทบกับหัวกับหน้าน้องอะ
ตบจนน้องคว่ำลงไปกับเตียงเลยนะคะแล้วถามอยู่ได้ว่าร้องทำไมร้องทำไม
อยากจะให้พ่อโดนแบบนี้บ้างอยากรู้เหมือนกันว่าจะร้องไหมนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่แม่ของเด็กวัยยี่สิบสองปีส่งมาให้ตำรวจและทีมข่าวดูเป็นหลักฐาน
ว่า อดีตสามีหรือพ่อเด็กตบตีลูกชายวัยสองขวบ
น้องเนี่ยคว่ำแบบหัวล้มขมัมไปที่เตียงเลยนะคะ
พอเห็นคลิปปุ๊บตำรวจกับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ทันทีเลยนะคะ
เป็นพื้นที่ของสพบางปะกงสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านนะคะอยู่ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปถึงเจอนี่ค่ะวิโรธวิโรธคือพ่อเด็กนั่นแหละ
บอกคุณคุณทำร้ายลูกเหรอคุณตบลูกใช่ไหม
เขาปฏิเสธเสียงแข็งหรือเปล่าผมไม่ได้ทำคุณไปเอามาจากไหนไม่มี
เพราะตอนไปถึงเห็นนอนอยู่กับลูกชายวัยสองขวบชุดเดียวกันกับในคลิปเลย
พอเปิดคลิปให้ดูเท่านั้นแหละ ทำได้แค่ก้มหน้ายอมรับสารภาพว่า ทำจริงๆ
ถ่ายคลิปไปตอนเที่ยงเพราะว่าตอนเช้าไปกินเหล้าจนเมากับเพื่อนมา
แล้วก็ส่งคลิปนี้ไปให้เมียเพราะว่าเพิ่งแยกกันอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์
ตั้งใจส่งไปง้อเมียค่ะ
แต่ไปลงกับลูกไม่ได้ ไม่ลงได้แต่ไม่ลงคลิป ไม่

บ้านให้ยุงกัดตายเลย เขามีคลิปแบบเขามี เขามีข้อความที่เขาถ่ายส่งไปให้เมียเขาแบบนี้ มีมีพยานหลักฐาน ตอนมันนั่งอยู่นี่ผมก็นั่งอยู่นี่ ก็
ตำรวจบอกจะไปลงกับลูกมันไม่ได้มีเสียงแทรกมาว่าลงได้
แต่ถ้าลงได้ถ้าไม่ลงคลิปไม่ได้นะคะ
คุณลงมาให้กับลงมือกับเด็กยังไงก็ไม่ได้
เอาจริงคุณลงไม้ลงมือกับใครก็ไม่ได้เพราะนั่นคือการทำร้ายร่างกาย
ยิ่งเด็กอายุสองขวบแล้วเป็นลูกแท้เนี่ย
คุณต้องคิดให้หนักเลยนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอ้าเจ้าหน้าที่คุมตัววิโรธไปสพบังปะกงสอบสวนทันที
เพราะหลักฐานแน่นหนาจริงถ่ายเองส่งเองนักเลงพอ
คุณก็ต้องรับผิดให้ได้แจ้งความฐานทำร้ายร่างกายไปก่อนนะคะ
แล้วก็ส่งตัวลูกชายวัยสองขวบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลค่ะ
ฝั่งแม่เด็กเดินทางตีรถมาจากจังหวัดตราดเลยจะมารับลูกนะคะ
แต่ว่าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเซา
บอกว่ายังไม่สามารถให้ลูกกลับไปได้เพราะต้องตรวจสอบก่อน
ว่าทางบ้านของทั้งพ่อและแม่เนี่ยมีศักยภาพในการเลี้ยงดูเด็กหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นกระบวนการในการดูแลเรื่องของสภาพความเป็นอยู่
แล้วก็ความปลอดภัยของเด็กด้วยค่ะ

กลางดึกอยู่วิโรธลุกขึ้นมาตีลูกอย่างรุนแรง
แล้วก็ขับรถกลับบ้านไปพร้อมลูกชายในช่วงเช้า

แล้วเธอก็กลับมาอยู่กับบ้านกับแม่แม่เธอที่จังหวัดตราด
เธอบอกเลยว่าไม่ขอกลับไปใช้ชีวิตกับวิโรธอีกแล้ว
และอยากเอาลูกกลับมาเลี้ยงเองที่จังหวัดตราดค่ะ คือทั้งทำร้ายหนูทั้งตีลูกอะ หนูก็มันหลายครั้งแล้วเนาะพี่หนูก็ไม่อยากทนอะ ก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้าน

ผมขอโทษ ผมเมา ผมอยากง้อให้เมียกลับมาอยู่กับผม ครับ
ผมไม่รู้ด้วยว่าการที่ผมตีลูกและอัดคลิปมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
โอ้โหอายุยี่สิบสองแล้วนะ
จากนี้ผมสัญญาผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเมียก็ยอมรับว่ายังคิดถึงบ้าน

สิ่งที่ต้องการคืออยากได้ลูกกลับมาดูแลเองค่ะ
เราก็ทำผิดไปตีลูก
ตีแต่ผมไม่เคยตีอย่างนี้ไง
ถ้าลูกมาอยู่กับเราจะทำแบบนั้นอีกไหม

ด้านย่าของเด็กก็คือแม่วิโรธนะคะ
ก็บอกว่าก็เพิ่งไปรับลูกชายมาอยู่ด้วยประมาณหนึ่งสัปดาห์
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายจะตีหลาน

ซึ่งเธอก็ตักเตือนลูกชายแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อีก
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาหลานกลับมา
ปัจจุบันเนี่ยตัวเธอเองก็เลี้ยงทั้งหลานคนอื่น

แต่ถ้าเลี้ยงได้ดีจริงเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ต้องเกิดขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อจะเป็นย่าหรือจะใครก็ตามค่ะ
อันนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาพิจารณาแหละว่า
สภาพคุณยังเลี้ยงลูกได้อยู่ไหมถ้าคุณทำขนาดนี้
แล้วถ้าต่อไปเมาอีกอะมันจะมันจะเกิดขึ้นอีกไหมอะ